เมื่อกี้แอบเหลือบเห็นหน้าจอตอนนี้เลยคุณผู้ชมไลน์มาทักทายนะครับ
บอกว่าเราสองสาวนี้หน้าตาน่ารักเชียว
ขอบคุณด้วยนะคะคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวอีกหนึ่งความรักแล้วกันนะคะ
เขาเมาส์กันว่านะคุณเจ๋งนักร้องนะคุณเจ๋งเดชาเนี่ยบอกเลยคนนี้ร็อกเกอร์มากเลย
แต่ดูเรื่องความรักก็มีข่าวคราวนะคะเขาบอกว่าเลิกลากันแล้วจริงหรือเปล่า
กับแนทลูกคนนี้เนี่ยเป็นลูกสาวของคุณแหลมมริสันเป็นทายาทของร็อกเกอร์ชื่อดังเลยนะคุณ
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเมาส์ออกมาว่าเออทั้งสองคนนี้เลิกกันบ้างหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าคุณเจ๋งเนี่ยออกมายืนยันอีกครั้งล่าสุดเลยนะว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
แต่ว่าก็เป็นเรื่องธรรมดาของคู่รักก็มีทะเลาะกันบ้าง
แต่ว่าเจ้าตัวกับฝ่ายหญิงนะคะก็ประคับประคองกันมาได้คุณ
ตอนนี้ประคับประคองความรักกันมาแล้วห้าปีคุณผู้ชมค่ะ
ก็อดถามเรื่องแต่งตบแต่งไม่ได้อะนะเออเจ๋งก็บอกว่าก็ให้ร้อยพร้อมกว่านี้ก่อนนะคะ
ส่วนครอบครัวของฝ่ายหญิงค่ะนักร้องหนุ่มเผยว่า
ก็มีโอกาสเจอคุณพ่อแล้วนะนะท่านน่ารักมาก
และที่สำคัญนะไม่ได้ดุอย่างที่แน็ตเคยเกริ่นไว้ด้วยค่ะ
ติเวลาคนคบกันมันก็ต้องมีทะเลาะกันมีงอนกันผมว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติมากเลยผู้หญิงชอบคิดว่าอายุเยอะแล้วจะแต่งงานลำบาก
หรืออะไรพวกนี้เขาจะคือเป็นการพูดเล่นเฉยนะแต่ว่าเขาก็อยากทำงาน
คุณแม่ก็บอกว่าเรายังเด็กทำงานได้อีกเยอะมาก
ผมก็เสริมไปว่าโอ้ยังเด็กทำงานเด็กเยอะทำงานไปก่อน
มันก็คิดกันนะครับแต่ว่าด้วยที่ว่าความพร้อมคนเรามันต้องพร้อม
ถ้าพร้อมเมื่อไหร่มันก็คงมันก็คงโอเคกันเองครับ
คือไม่มีเลยครับเป็นปกติเหมือนผู้ใหญ่เจอเด็กคนนึง
ตอนแรกก็เกรงกลัวเหมือนกันกลัวเลยใช้คำว่ากลัวเหมือนกัน

ว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากนะเพราะว่ามันไม่ได้มีอาการแบบอย่างที่บอกสักอย่างเลย

เรื่องความรักของคุณเจ๋งกับคุณแนนก็เป็นที่เมาส์กันมานานแล้ว

ก็มีข่าวมาออกมาว่าเข้าหาคุณพ่อได้หรือเปล่า
แต่ว่าล่าสุดไปเจอกันมาแล้วนะคะ

คือลูกสาวเขาสวยก็เป็นธรรมดาแหละที่จะต้องห่วงบ้าง
ส่วนถ้าดุจริงเนี่ยดิฉันเชื่อว่าคงไม่ฝ่ากันมาถึงห้าปีแบบนี้อย่างแน่นอนนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มีข่าวเลิกกันบ่อยมาก

ก็ขอให้รักกันต่อไปนานแล้วกันนะคะ